ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเส้นทางพายุกันหน่อยนะคะ
ทิศทางของพายุต่อไปนี้ตอนนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น

ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่น
ด้วยความเร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยจุดศูนย์กลางเนี่ยเพิ่งจะพ้นโตเกียวไปไม่นานนี้เองค่ะ
ขึ้นโตเกียวตอนสามทุ่มเวลาท้องถิ่นก็คือหนึ่งทุ่มบ้านเราใช่ไหมคะ

มีการประกาศฝนตกตกหนักระดับห้าแล้ว
ประชาชนคือทำยังไงก็ได้เพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอด
นี่คือหลักในการเตือนภัยระดับห้าที่ประชาชนทุกคนต้องรู้เอาไว้นะคะ
ซึ่งแถบทางใต้เนี่ยคันไซเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
ล่าสุดตอนนี้เขื่อนแปดเขื่อนในแถบคันโตเนี่ยนะคะมีการประกาศปล่อยน้ำฉุกเฉินแล้ว
เพราะว่าระดับน้ำสูงมากเกินที่จะรับไหวถ้าไม่ปล่อยเนี่ยเขื่อนอาจจะแตกได้
ก็เลยมีการปล่อยน้ำออกมาเพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เขื่อนใกล้แม่น้ำ
ต้องระมัดระวังเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็เตรียมอพยพในทุกๆสถานการณ์ด้วยนะคะ
คาดว่าเวลาพรุ่งนี้ สิบสาม ตุลาคมค่ะ ประมาณสัก หกโมงเช้าแล้วก็ เก้าโมงเช้า
หกโมงเย็นไต้ฝุ่นฮากิบิสก็จะพ้นประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่าต้องก้าวข้ามผ่านคืนนี้กันไปให้ได้
ทีนี้อยากพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของระดับการเตือนภัยกันหน่อยที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เขามีมาตรการในการรับมือที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็เรื่องของระดับการเตือนภัยเนี่ย
มีทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกัน ซึ่งเป็นระดับการเตือนภัยที่ประชาชนทุกคนควรจะรู้นะคะ
อันดับแรกเลยถ้าเป็นการเตือนภัยระดับที่หนึ่งค่ะก็คือให้ประชาชนเนี่ย
เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจที่จะรับกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นต้องติดตามข่าวสารแล้วก็เรื่องของการเตือนภัยเอาไว้
ถ้าเป็นการเตือนภัยระดับที่สองต้องตรวจสอบข้อมูลการอพยพแล้วนะคะว่า
ในพื้นที่ของเราเนี่ยศูนย์อพยพที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนและไปทางไหนได้บ้าง
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ฝนตกหนัก การเตือนภัยระดับที่สาม
ต้องอบพยพผู้สูงอายุออกจากพื้นที่ทันทีนะคะแล้วก็เตรียมตัวอบพยพในเรื่องของตัวเองด้วย
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีการเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ดินโคลนถล่มแล้ว
ส่วนเตือนภัยระดับที่สี่ต้องอบพยพทุกคนออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
ต้องติดตามคำแนะนำในการอพยพอย่างใกล้ชิด แปลว่ามีการเกิดดินโคลนถล่มแล้วก็ฝนตกหนักแล้ว
ส่วนการเตือนภัยระดับที่ห้าระดับสูงสุดที่ตอนนี้มีสิบเอ็ดจังหวัดต้องเผชิญอยู่
คือการทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอดทำยังไงก็ได้รักษาชีวิตตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
เพราะว่านั่นคือหมายถึงว่าน้ำท่วมวิกฤตแล้วอาจจะมีดินโครนถล่มเกิดขึ้นแล้ว
ตอนนี้ถ้าใครที่อยู่ในพื้นที่ที่เหมือนกับว่าไม่สามารถอพยพไปศูนย์พักพิงหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงได้เนี่ย
บอกว่าหาตึกที่แข็งแรงที่สุดขึ้นไปอยู่บนชั้นสองขึ้นไป
แล้วก็ให้เฝ้าระวังติดตามข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญอยู่ให้ห่างจากภูเขา
อยู่ให้ห่างจากแม่น้ำริมตลิ่งให้ได้มากที่สุดตอนนี้ล่าสุดที่รายงานมานะคะ
สำนักข่าว เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นรายงานมาบอกว่าเขตเซตาทานิของโตเกียวเนี่ย
น้ำท่วมแล้วแม่น้ำอารากาวะก็ท่วมแล้ว
ตอนนี้แม่น้ำหลายสายในแถบคันโตเนี่ยน้ำล้นหมดแล้วแล้วก็ท่วมหมดแล้วนะคะ
ต้องเฝ้าระวังตรงนี้กันต่อรวมถึงต้องระวังในเรื่องของการปล่อยน้ำของเขื่อนด้วยว่า
จะมีน้ำท่วมเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรา
คุณจุธารัตน์ อิมอำพันธ์อยู่ที่โตเกียวที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคุยกัน เห็นว่าเพิ่งได้รับเมสเสจมา
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการส่งเมสเสจทางไลน์ในการเตือนภัยในการแจ้งข่าวตลอด
เป็นระยะระยะเลยนะคะว่าตอนนี้ที่ไหนน้ำท่วมตอนนี้เรื่องของการเฝ้าระวังเป็นเท่าไหร่
ระดับอย่างไรต้องอพยพไปที่ไหน ล่าสุดโตเกียวยังคงอยู่ที่การเตือนภัยระดับ ห้า นะคะ